พูดถึงกรณีที่ทรูวิชั่นเจ้าของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด
บอลไทยลีกแสดงความต้องการให้ลีกจบเร็วในเดือนพฤศจิกายน
เพื่อขอมติจัดโปรแกรมร่วมกับสโมสรมาตลอด
แต่ทางทรูก็ไม่ได้มีความเห็นใดจึงเป็นที่มาของการปรับโปรแกรม
และการเลื่อนการแข่งขันออกไปในเดือนกันยายน
ส่วนที่ไทยลีกจะจบในเดือนพฤศจิกายนตามที่ผู้ถือลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดร้องขอได้หรือไม่นั้น
บิ๊กออสตอบตรงเลยครับว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่าหลายทีมกำลังรับผลกระทบเรื่องของนักฟุตบอลที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยอีกทั้งแต่ละสโมสร
ก็ได้ดำเนินการเตรียมทีมตามโปรแกรมเดิมและมีผลในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะรอบพิเศษที่จะเปิดในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมถึง แปด กันยายนด้วยนะครับ